ทุกผู้ชมครับเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่มีหญิงสาวคนหนึ่งอายุ ยี่สิบหก ปีไปขอความช่วยเหลือจากทางเพจสายใหม่ต้องรอดของคุณเอกภพเหลืองประเสริฐ
บอกนี่ฮะเธอบอกรู้สึกเหมือนโดนของอะคุณอรัชพร

โดนของแล้วก็โดนทำคุณสัยทำของใส่ก็เสิร์ชหาว่าใครจะช่วยเราได้

ก็เลยไปหาอันนี้คำกล่าวอ้างของของหญิงสาวที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายนะ

แต่ไอ้การถอนของเนี่ยให้เธอเปลือยกายแล้วก็มีการล่วงละเมิดทางเพศเธอ

อ่าเขาบอกต้องถอนเรื่อย

ไม่รู้ยังไงสุดท้ายเนี่ยถึงตอนนี้ตัดสินใจมาขอความช่วยเหลือจากทางเพจสายใหม่ต้องรอด

เขายืนยันว่าไม่จริงนะฮะ

เขาไม่เคยไปล่วงละเมิดทางเพศใครเป็นการใส่ร้ายนะ

เอาฟังในมุมของผู้หญิงคนนี้ก่อนนะครับ
สมมุติชื่อคุณเอก็แล้วกันอายุยี่สิบหกปีนะฮะ
คือไปขอความช่วยเหลือจากทางคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
แล้วก็ทีมงานเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ
คุณเอกพบตอนนี้เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยนะ
คุณอนุทินชาญวีรกูล
บอกต้องการร้องขอความช่วยเหลือทางคดี

ต้องการให้เอาผิดกับเนรนแอร์จอมขมังเวศ

ปัจจุบันก็อายุห้าสิบแปดปีแล้ว

ตัวเธอเนี่ยปกติเป็นคนมีความเชื่อ
แล้วก็ชอบอ่านเรื่องศัยศาสตร์มนต์ดำอะไรพวกนี้อยู่แล้ว

ซ้ายมือคือใบที่ไปแจ้งความมานะฮะ
เธอบอกเธอก็เชื่อมาตลอดว่าเรื่องของ ศัยศาสตร์มนต์ดำอะไรพวกนี้มันมีจริง
จนกระทั่งเมื่อปีสองห้าหกสองตอนนั้นเธอปวดหัวมาก
กินไม่ได้นอนไม่หลับหน้าตานี่หมองคล้ำไปหมด
ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ
เชื่อว่าญาติเนี่ยต้องทำของใส่เธอแน่
เนื่องจากตอนนั้นมีปัญหาเรื่องที่ดินกับญาติอยู่
เธอก็ไปหาหมอดูนะไปดูดวงที่หมอดูแถวข้างวัดแห่งหนึ่ง
ย่านพระยาสุเรน หมอดูเขาก็ใช้วิธีแบบหยดเทียนกับน้ำมนต์คุณรัชพร
แล้วทักเลยบอกหนูว่าโดนของ โดนทำคุณสัยใส่
ทีนี้เธอก็ต้องหาวิธีแก้แล้วก็เริ่มหาข้อมูลทางโซเชียลนะครับ
เสิร์ชไปหามาสุดท้ายเนี่ยไอ้เรื่องที่ว่าการแก้คุณสัยจะแก้ยังไง
แล้วเธอก็เลยเชื่อว่าเขาต้องช่วยรักษาเธอให้หายได้แน่
ก็เลยติดต่อไปนะฮะตอนแรกนี่ก็ขอซื้อไอ้นี่ก่อน
แล้วก็ตะกรุดด้วยราคาสองพันบาทเพื่อเอามาแก้คุณสัย
ปรากฏว่ากินเกลือล้างอาถรรพ์ไปพกตะกรุดติดตัวไปหนึ่งสัปดาห์
ต้องทำพิธีลงเสน่ห์ด้วยการลงน้ำมันต้องเข้าไปทำในห้อง
ด้วยความที่เธออยากถอนของถอนคุณสัยตัดสินใจให้ทำพิธี
หญิงสาวคนนี้เธอกล่าวอ้างว่าระหว่างที่ทำพิธีเนี่ย
ทำพิธีเสร็จปุ๊บไอ้อาการทุกอย่างเนี่ยที่ว่าจะหายจะหาย
เธอบอกมันเหมือนเดิมนะ หนำซ้ำเนี่ยรู้สึกเหมือนกับ ค่ะ
มันเจ็บตามเนื้อตามตัวเหมือนมีเข็มมาจิ้มตามร่างกาย
เต็มไปหมด แล้วมันมี ความรู้สึกเหมือนกับ อืม
จนล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปหามาคือเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง
เข้าไปตำหนักปุ๊บก็พูดคุยกันเรื่องคุณสัยเรื่องถอนของเนี่ยค่ะ
ว่าเขาก็พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยว ลุงเสน่ห์เป็นวิชาเขมรอย่างนี้ค่ะ
เข้าไปลวงเสน่ห์ถอดเสื้อ
ปาน้ำมันอะไรอย่างนี้ค่ะอ่านอะไรอย่างนี้ค่ะของเขา
เขาก็ถอดด้วยค่ะค่ะแล้วใช้อวัยวะเพศ
เราเชื่อว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะเป็นการถอนของจริงถูกไหม
อันนี้เป็นสิ่งที่น้องหญิงสาวคนนี้นะฮะที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ย
น้องเขาบอกเล่าให้ฟังนะครับกับทางเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับทุกผู้ชมครับ
เธอบอกว่าช่วงหลังเนี่ยเธอเริ่มรู้สึกผิดปกติ
อันนี้แชทตอนที่ส่งไปขอความช่วยเหลือ กับทางเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ
แต่เธอบอกเธอก็พอเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเนี่ยเธอก็ไป ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนแล้วนะครับ
ที่สอนอดอนเมืองนะฮะที่เป็นท้องที่ที่เป็นตำหนักของทางเนรนแอร์นะครับ
แล้วก็ส่งเรื่องไปร้องเรียนกับเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ
เพื่อต้องการให้สังคมเนี่ยได้รู้ถึงพฤติกรรมตรงนี้นะครับ
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
วันนี้ พอรู้ว่านี่น้องไปโดนของโดนของหรือไปหาจอมขมังเวทมา
คุณเอกพบบอกเอาชัวร์ไว้ก่อนนะพาไปหาพระก่อน
พระอาจารย์อิทธิพลปธานิโกนะฮะหรือว่าพระอาจารย์ออส
จ้าวาดวัดสายไหม นี่ฮะไปถึงหลวงพ่อนะฮะ
ท่านพระอาจารย์ออสนะครับท่านลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
ช่วยคนมาเยอะนี่ฮะท่านก็ทำพิธีเสกน้ำมนต์
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ
แต่พอท่านเสกเป่าน้ำมนต์เสร็จแล้วก็ส่งน้ำมนต์ให้หญิงสาวคนนี้ดื่มเนี่ย
ถึงขั้นแบบอาเจียนออกมาเลยนะฮะ ค่ะ รีบกินเลยนะ กินเลยลูก กินเลยลุกไป รับกินทั้งหมด
ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน ไม่ต้องรีบ กินอะไรต่อเนื่องต่อเนื่องไปนะ เข้าไปเลย มีเดี๋ยวกระแทกออกมาเอง ของเขาแรง แรงสามพัน ครับกินเข้าไป
นี่ทีมงานเพจสายใหม่ต้องรอดต้องมาคอยช่วยกันเอาถุงพลาสติกมาให้เลย

พระอาจารย์ออสจ้าวาดวัดสายไหมครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ
ทาง น้องเอเนี่ยเธอบอกว่าหลังจากที่ดื่มน้ำมนต์ไปตอนนี้รู้สึกเบาตัวขึ้น
ตัวเบาเหมือนกับเลือดลมมันไหลเวียนดีขึ้น
ไอ้ที่แบบปวดหัวหนักหัวเหมือนโดนของเนี่ย
มันแทบจะหายไปที่อาเจียนออกมาเนี่ยเชื่อเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์ของพระอาจารย์
จากนี้ไปจะระวังตัวเองให้มากขึ้น ไม่ให้โดนของนะไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก
อาจารย์ออสท่านบอกว่าอาการของหญิงสาวคนนี้เกิดขึ้นน่าจะเพราะอาการจิตตกนะฮะ
เหมือนกับมีอะไรที่มันคิดมันติดอยู่ในใจแล้วบวกกับชอบเรื่องศัยศาสตร์ทำให้เกิดการอยากลองของนะ
ก็เลยอยากฝากเตือนไปยังคนที่ชอบลองของหรือว่าคนที่ชอบเรื่องศัยศาสตร์เนี่ย
คือปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็อาจจะยังมีอยู่นะแต่มันไม่จำเป็นถึงขั้นแบบต้องไปแก้
เพื่อจะให้ของออกให้พ้นจากการถูกศัยศาสตร์ถูกทำของใส่ด้วยกันแบบ
ไปร่วมหลับนอนกับคนอื่นอย่างนี้อันนี้มันไม่ใช่
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องดูกันให้ดีแล้วก็ระวังตัวกันให้ดี
ขณะเดียวกันคุณเอกพบนะฮะวันนี้ก็พาน้องเข้าไปพบตำรวจนะฮะ
พนักงานสอบสวนสอนอดอนเมืองนะครับ
เพื่อไปตามความคืบหน้าทางคดีเพิ่มเติม
หลังจากไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนหน้านี้
เกี่ยวกับเรื่องการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ตำรวจบอกเดี๋ยวจะต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็เรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำอีกทีหนึ่งก่อน

เราก็ต้องไปฟังฝั่งเนรนแอร์ด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เขาก็ถือว่าเป็นผู้ถูกกล่าวหาใช่ไหม
หาว่าไปล่วงละเมิดทางเพศบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะ
วันนี้ส่งคุณนัทเปียชาติคงถิ่นไปที่ตำหนักเนรนแอร์เลย

เนรนแอร์พาดูทุกซอกทุกมุม
อุ้ยนี่ตำหนัก ตอบทุกคำถามนี่ค่ะ

ไปถึงปุ๊บเนี่ยนะคะเนรนแอร์บอกมานี่เลยนัดมานี่มาเดี๋ยวนี้
มาไหน ไปดูห้องนอนเนรนแอร์หน่อย
ไอ้ที่บอกเขาบอกให้เข้าไปถอนของอะเหรอ

ห้องนอนอยู่ติดกับห้องรับแขกที่ทำพิธี
ในห้องนอนเนี่ยไม่มีอะไรมากนอกจากนี่คือแป้งปลุกเสกแล้วก็เครื่องลางของขลัง

ส่วนห้องรับแขกที่เป็นห้องทำพิธีเนี่ยโอ้โห วัตถุมงคลนี่เพียบเลยค่ะ
เดี๋ยวดูนี่นี่ห้องรับแขกที่ไว้ใช้ทำพิธี
วัตถุมงคลคือวางแน่นไปหมดเลยนะคะครับ
ทุกตัวใช้งานได้ตามปกติทุกอย่าง
ทีนี้นัทเหลือไปเห็นกล่องใส่ผงสีขาวคล้ายกับเกลือ
น้องเขาบอกทีแรกติดต่อไปแล้วก็ซื้อเกลือ
เกลือล้างอาถรรพ์อะไรพวกนี้
นัทก็เลยถามว่าแน่อันนี้หรือเปล่าเกลือที่น้องเขาพูดถึงอะใช่อันนี้ไหม
เนรนแอร์บอกว่านี่ไม่ใช่เกลือที่ถูกกล่าวอ้างนะ
แต่ว่านี่มันคือผงที่กินแล้วคนรักคนหลง

ก็บอกว่าเป็นผงที่กินแล้วคนรักคนหลง
แล้วก็ถามเอาจริงเนรนแอร์ผู้หญิงคนนี้เขาเคยมาที่ตำหนักเนรนแอร์ไหม
นายบอกเคยมาเคยมาจริงอันนี้ยอมรับเลย
เคยมาสองถึงสามครั้งมาทำพิธีอาบน้ำมนต์กับลงนะหน้าทอง
ซึ่งแต่ละครั้งที่ทำพิธีเนี่ยลูกศิษย์อยู่ด้วยตลอด
ไม่ได้มีการทำพิธีกันสองคนนัทถามตรงตรงเลย
แล้วตอนทำพิธีกับเนรนแอร์มีการแบบแตะเนื้อต้องตัวโดนตัวกันบ้างหรือเปล่า
นี่เขาบอกให้เปลือยกายแล้วล่วงละเมิดทางเพศเขาเลยนะ
มันมีการโดนตัวแตะเนื้อต้องตัวกันไหม
เนรนแอร์บอกว่ามีแต่มันคือการใช้ปลายนิ้วเจิมน้ำมันจันทร์เมตตามหาเสน่ห์
แล้วจิ้มที่หน้าผากแค่เนี้ย

นิ้วสัมผัสแค่หน้าผากเพราะว่าจิ้มน้ำมันจันทร์ไว้เจิมที่หน้าผาก
และไม่ได้ทำกันสองคนด้วยทำที่ไหนทำที่ห้องรับแขกต่อหน้าครูบาอาจารย์อืม
ไม่มีการแก้คุณสัยในห้องนอนเด็ดขาด
ไม่มีการเปลือยกายเพื่อทำพิธีลงน้ำมันเพราะเนรนแอร์ไม่ใช่หมอนวด
ไม่มีการร่วมหลับนอนกับฝ่ายหญิงเพื่อแก้เคล็ดแก้คุณสัยมนต์ดำอะไรทั้งนั้น
มีมีเข้าไปมีนวดน้ำ ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีครับ ไม่มี ยืนยันว่าความบริ ยืนยันความ
งั้นได้ยังไงอะฮะนะฮะมีการมาหาผมก็จริงแต่
แค่นั้นเอง ผมก็แก้อยู่ตรงนี้ทำ

มีสิ พร้อมสิ ดาวนักสู้อยู่แล้วชีวิตนี้ พร้อมสิ อืมอันนี้ผมไม่พูดดีกว่าครับ พร้อมสู้เลยไหม พร้อมขึ้นลงขึ้นศาลเลย ก็คือเราจะเอาเรื่องไหม
แนบอกนัทอยากรู้ใช่ไหม มานี่เลย
พาไปอีกแล้ว พาไปดูที่อาบน้ำมนต์กลางแจ้งนอกตัวบ้าน
เนี่ยอาบน้ำมนต์ก็อาบตรงเนี้ยมันจะไปรับตาคนยังไง
กลางแจ้งแบบนี้เลยนัทก็ขี้สงสัยไง
แน่ถามจริงบ้านหลังนี้มีห้องลับหรือเปล่า

เอางี้นัดนั่งเลยนั่งเลยดีกว่า

ผมเสียทรงหมดอุตส่าห์เซ็ตมาดูสิ

บอกเนี่ยทำอย่างนี้ก็อาบน้ำมนต์ตรงนี้เลยเห็น
เห็นเนี่ย ทำพิธีตรงนี้

ไม่มีไม่มีไม่มีห้องรับผมไม่มีเนี่ย

ถ้าอาบทั้งตัวล่ะ อาบทั้งตัวกันละ
ดเลยตักน้ำมาราดเลยเนี่ย ก็คือทำพิธีแค่นี้ตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์ได้ของคือทำแบบ

อยู่เขาถึงมาพูดแบบนี้ว่าเนรนแอร์เป็นล่วงละเมิดเขาอะ

แล้วทำไมเขาต้องดิสเครดิตอะ อ๋อผม เออ
ลังจะมีหนังเข้าฉายไงเรื่องมนต์ดำ
สั่งตายเขาคงอยากจะดิสเครดิต อืม อะ ไม่เป็นไรเขาไปแจ้งความใช่ มนต์ดำสั่งตาย
ตำรวจจะเรียกเนรนแอร์ไปเมื่อไหร่ก็ได้ยินดีไปให้ข้อมูลส่วนเรื่องฟ้องกลับเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อน ขอพิจารณาก่อน นี่ แล้ว เอายังไงกันล่ะทีเนี้ย ขอคิดดูก่อน
คุณรัชพร ปียนาฏได้ปียปียชาติได้น้ำมนต์ไปแล้วเนี่ย ก็ ไม่เอาไม่ไม่ได้เหรอคะ
มันมันต้องยังไงคะ เขาได้เขาได้ก็พรมน้ำมนต์ให้เรียบร้อย
คือพี่อุ๋ยอิจฉาอยากได้บ้าง โอ้ต้องไปฟังพี่หนุ่มกรรชัยเล่าอะ
เอาเป็นว่าข้อมูลทั้งสองฝั่ง ไม่ตรงกัน
ก็อย่างที่บอกนะฮะก็เดี๋ยวรอดูว่าตำรวจเขาจะว่าอย่างไรต่อไป
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ก็เลยไปถามความคิดเห็นจาก
อาจารย์ต้นตรีศูนย์ อาจารย์ต้นตรีศูนย์นี่ท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะ
โอมสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่อะไรสักอย่างใช่ไหม
คนนี้นี่แหละที่ใช้ตรีอะเห็นไหม เขาก็จะ เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านศัยศาสตร์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
แล้วค่อนข้างสนิทสนมกับเนรนแอร์อยู่เคยไปทำพิธีอะไรร่วมกันด้วย
อาจารย์ต้นบอกพอเห็นข่าวเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะเรื่องที่มีหญิงสาวไปร้องกับเพจสายใหม่ต้องรอดไปแจ้งความบอกถูก
เนรนแอร์จอมขมังเวทล่วงละเมิดทางเพศ อาจารย์ต้นเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง
เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ลึกซึ้งที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคนมากกว่า
แต่รายละเอียดเบื้องลึกต้องให้เนรนแอร์เขาออกมาพูดเองส่วนตัวเนี่ยอาจารย์ต้นบอกเคยเจอนะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยคนที่ออกมาฟ้องเนรนแอร์เนี่ย เคยไปร่วมพิธีกรรมกันเนี่ย เคยเจอเหรอคะ
กับเนรนแอร์เนี่ยเคยเจออยู่ครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่เห็นเขาสนิทอะไรกันมาก
แล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยยังเคยส่งข้อความมาหาอาจารย์ต้นด้วยนะ
ส่งมาครั้งหนึ่งขอให้ทำพิธีแก้กรรมให้หน่อย
แต่พอเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เคยไปทำพิธีกับเนรนแอร์มาแล้วนี่
ก็เลยเลือกที่จะไม่ตอบกลับไม่ทำพิธีให้เพราะไม่อยากไปก้าวไก่เนรนแอร์
อ๋อเขาห้ามทำพิธีทับกันอย่างนี้เหรอคะ
ก็อาจจะไม่ได้ห้ามแต่ก็คงเห็นว่าคุณไปรักษาหมอนั้นอยู่
แล้วหมอนั้นผมก็รู้จักกันอยู่ เดี๋ยวจะหาว่าแบบแย่งคนไข้กัน แย่งเคสกัน
มันอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับ ผลประโยชน์หรืออะไรเข้ามาเกี่ยวข้องที่ในมุมมองอาจารย์นะอาจารย์ว่าเพราะว่า
คนเราอาจารย์ว่ามันตรงนี้มันมันพูดยากเพราะว่าเป็นเรื่องของบุคคลสองบุคคล
อาจารย์ว่าตบมือข้างเดียวก็ก็ไม่ดังอาจารย์เนรนแอร์เขาบอกว่าช่วงหลังเขาเหมือนกับว่า
อาจารย์เนรนแอร์ มีการให้เงินไปด้วยใช่ไหมครับให้เงินไปให้เงินไป
อาจจะเป็นด้วยให้ด้วยเสน่หาใช่ไหมครับแต่แล้วรู้สึกว่าช่วงหลังก็เขารู้สึกว่าไม่พอใจไม่
ก็เลยเหมือนกับแยกย้ายต่อกัน ครับ ก็ใช่กระทั่งมาโผล่ในหน้าสื่อ กระทั่งมาโผล่ในหน้าสื่อ
เนรนแอร์หลายคนคุ้นชื่ออยู่แล้วเนรนแอร์จอมขมังเวทชื่อนี้มีที่มายังไงใช่ไหมคะ

ย้อนกลับไปยี่สิบเก้าปีก่อนโอ้โหยี่สิบเก้าปีก่อนนี่ นานอยู่นะ

นี่เลยค่ะยี่สิบเก้าปีก่อนชื่อของเนรนแอร์จอมขมังเวศเป็นที่รู้จักกัน
เพราะเนรนแอร์เอาศพเด็กมาย่างทำกุมารทอง
คือเนรนแอร์เนี่ยเขาบวชเนรตั้งแต่เด็ก ใช่ค่ะ
แต่พอโตแล้วก็ไม่ได้ศึกจากเนรเพื่อบวชพระนะคนก็เลยเรียกเนรนแอร์เนรนแอร์เรื่อยมา
ก็ยังเป็นเนรอยู่ คือเนรนแอร์เนี่ยบวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดหนองระกำ
ที่อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีหลายปีเลยแล้วก็ไปร่ำเรียนวิชาศัยศาสตร์มนต์ดำ
เขาบอกว่าเขาร่ำเรียนจนมีอาคมแก่กล้ามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก
เน้นทำเรื่องเสน่หยาแฝดสะดอกเคราะห์แล้วก็ปลุกเสกของขลัง
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเนรนแอร์ใช้ใต้ถุนเมนวัดหนองระกำเนี่ย
ทำพิธีปลุกเสกกุมารทองด้วยการเอาศพเด็กมาย่าง
เท่านั้นแหละตำรวจจับเลยนะคะติดคุกอยู่หกเดือน
ข้อหาก็คืออวดอุตริมนุษยธรรมอืมพอถูกปล่อยตัวออกมา
เนรนแอร์ก็กลับไปอยู่ที่บ้านที่สระบุรีแล้วเปิดสำนัก
ทำพิธีเสน่หยาแฝดให้กับลูกศิษย์ ถัดมาปีเดียวเองค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเนรนแอร์ก็แต่งงานมีภรรยา
แต่งได้ไม่นานก็เลิก ผ่านไปสิบปีปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ
ภรรยาเนรนแอร์มาร้องเรียนกับคุณปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี
บอกว่าอยากจะขอความช่วยเหลือบอกว่าเนรนแอร์อดีตสามีอะ
หลอกลวงประชาชนอ้างพิธีทางศัยศาสตร์หลอกข่มขืนผู้หญิงที่หลงเชื่อ
แล้วก็ถ่ายคลิปไว้แบล็คเมย์ด้วย เช้ามืดสิบกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ตำรวจนำกำลังเข้าไปจับตัวเนรนแอร์ เจอเนรนแอร์นอนอยู่ในห้องกับผู้หญิงวัย สิบเก้า ปี
ที่เข้ามาทำพิธีเสน่หยาแฝดแต่ไม่มีเงินค่าทำพิธีก็เลยต้องยอมร่วมหลับ
นอนกับเนรนแอร์แทน การตรวจค้นในครั้งนั้นเนี่ย
ในบ้านมีเครื่องรางของขลังอุปกรณ์การทำพิธีศัยศาสตร์เต็มบ้าน
มียาไวอากร่ามียากล่อมประสาทอยู่ด้วย
เนรนแอร์ถูกคุมตัวไปสอบสวนนะคะ
เนรนแอร์ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
โดยเฉพาะข้อหาข่มขืนหญิงสาวที่มาพบ
เพื่อให้ทำพิธีทางศัยศาสตร์
โดยอ้างว่ามันไม่ใช่การข่มขืนค่ะพี่อุ๋ย
เพราะฝ่ายหญิงเขายินยอม
โกงประชาชนนะคะผู้เสียหายทั้งหมดยี่สิบห้าคน
ยี่สิบสาม เมษายนเนรนแอร์ถูกศาลพิพากษาจำคุกหนึ่งร้อยปีค่ะ
โอ้โห อ่า เอ๊ะแล้วทำไมเขายังออกมาได้ใช่ไหม
คำให้การของจำเลยมีประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีอยู่บ้าง ครับ
จากร้อยปีก็เลยลดโทษเหลือจำคุกเจ็ดสิบห้าปีแต่ว่าตามกฎหมายค่ะ อืม
บอกมันจำคุกได้ไม่เกินยี่สิบปีครับช่วงที่อยู่ในเรือนจำ
เนรนแอร์ก็เป็นนักโทษชั้นดีนะคะแล้วก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษ
แล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมาเมื่อปีห้าแปด อืม
มารอบนี้ก็ตั้งสำนักเหมือนเดิมอ่า
อยู่ที่ย่านดอนเมืองแล้วก็อยู่ที่นั่นมาจนถึงปัจจุบันนี้
และปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็มาถูกผู้หญิงกล่าวหาครับ

บางทีก็ไปร่วมพิธีตรงนั้นตรงนี้ ใช่ค่ะ
หรือว่ายังมีข่าวเรื่องของการเปิดสำนักเป็นจอมขมังเวท อืม